ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วง ก็บอกว่าหลวงพ่อ ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอให้พักฟื้นอีกสักพักหนึ่ง นะ อาการทั่วไปก็ดีขึ้นเป็นลำดับ ครับผม ครับ
ใครที่เป็นห่วงแล้วอยากมาเยี่ยมก็ ที่โรงพยาบาล สมเด็จพระนารายณ์นะที่ลพบุรีเนี่ย
แต่ตอนนี้หมอเขาก็ งดการเยี่ยม ส่วนใครที่มาแล้วก็ไม่เป็นไร
ก็มา ลงชื่ออวยพรให้หลวงพ่อหายเร็วๆนะลูกนะ สาธุจ้าครับ ครับ
แล้วในส่วนในส่วนของกรณีคู่กรณีหลวงพ่อดูแลอะไรบ้างครับผม
ก็ ดูแลดีที่สุดนะลูกคือเราช่วย ไม่ใช่ช่วยให้งานศพหรอก
ก็ให้คนไปดูว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง ครับ

นะ เพราะว่าก็เป็น เป็นประเพณีของวัดพลายน้ำพุอะลูก
ถ้าใครมีอุบัติเหตุกับเราที่จะผิดจะถูกยังไงเนี่ย

ก็จัดงานให้เต็มที่
ถ้ามีปัญหาเรื่องอื่นๆก็ก็ช่วยกัน
ครับ ครับนมัสการ